คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุใหญ่ในวันพระแบบนี้
ชายหญิงยิงกันนะครับเพราะว่าผู้ชายก็เป็นแฟนของฝ่ายหญิง
นั่งรถแท็กซี่มาด้วยกันอยู่ดีแต่ว่ามีปากเสียง
ฝ่ายชายควักปืนออกมายิงฝ่ายหญิง
กระหน่ำยิงไปหลายนัดจนฝ่ายหญิงเสียชีวิตคารถแท็กซี่นี้นะครับ นี่ครับ ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองนะครับ
ตำรวจสนท่าข้ามได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณริมถนนพระรามสอง
เพราะว่าตำรวจได้รับแจ้งเหตุยิงกันบนรถแท็กซี่สีชมพูคันนี้
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับก็พบว่ารถแท็กซี่มีร่องรอยการถูกยิงจากภายใน
ภายในรถเหมือนมีการยิงกันหลายนัดแล้วก็มีคราบเลือดติดอยู่ตามที่นั่งเบาะหลัง
มีปลอกกระสุนตกอยู่นอกตัวรถอย่างน้อยสี่ปลอกนะครับ
ตำรวจปิดกั้นพื้นที่แหละฮะเพราะว่าโอ้โหประชาชนเขาก็มามุงอะเนาะ
มาดูว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับแล้วก็ตำรวจกับพลเมืองดีนะฮะ
ก็ ร่วมกันเข้าจับกลุ่มผู้ก่อเหตุหลังจากผู้ก่อเหตุหลบหนีไปทางตลาด
หน้าห้างบิ๊กซีได้ไม่นานนะครับส่วนหญิงสาวอายุสิบเก้าปีที่ถูกยิงเนี่ยนะฮะ
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพบว่าเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมาครับ
พันตำรวจโทนภัสพงศ์ทัศนาสารวัตรกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบสี่
ซึ่งเป็นผู้เข้าจับกลุ่มนะครับก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นขณะที่ตัวเขาเองกำลังทำบุญตักบาทบริเวณตลาด
คือตรงนั้นก็มีคนทำบุญตักบาทกันเยอะนะคุณนะในช่วงเช้าวันพระใหญ่วันนี้นะครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนคนร้องว่ามีเหตุยิงกันมีการยิงกันตาย
ช่วยสกัดจับคนร้ายหน่อยทีนี้ฮะพันตำรวจโทนพัศพงศ์นะฮะ
ตักบาดอยู่แถวนั้นก็วิ่งเข้าไปจับกลุ่มตัว
พร้อมกับพลเมืองดีในตลาดก็วิ่งเข้าไปจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุนะครับ
แล้วก็นำผู้ก่อเหตุเนี่ยไปมอบตัวนะครับ จากการซักถามก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายนะ เขาเดินทางมาจากย่านแสมดำกับฝ่ายหญิง
ซึ่งเป็นแฟนของเขาเองนะครับซึ่งจะไปช่วยกันขายของในตลาด
แต่ว่าขณะที่อยู่บนรถแท็กซี่เกิดมีปากเสียงกัน
เขาก็ชักอาวุธปืนที่พกติดตัวมาด้วยนะฮะยิงใส่แฟนสาวของเขาเจ็ดนัด
แฟนสาวได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ส่วนตัวเขาเองรีบเปิดประตูรถแท็กซี่แล้วก็วิ่งหลบหนีไป
ท้ายที่สุดถูกพลเมืองดีช่วยกันจับกลุ่มไว้นะครับ
สรุปเลยแล้วกันเขาเป็นแฟนกันคบกันมาประมาณเจ็ดปี
นั่งรถมาจากสนสมดำโดยผู้ต้องหาเนี่ยจอดรถจักรยานยนต์
ไว้ป้ายรถเมล์หน้าสน.แสมดำแล้วก็นั่งรถกันมามาช่วย แฟนขายของเกิดมีปากเสียงกันก็ได้
ใช้อาวุธปืนของกลางซึ่งได้เตรียมมายิงไปจำนวนเจ็ดนัดเข้าบริเวณลำตัวหลังจากนั้นก็วิ่งมาแล้วก็ผม
ค้นในตัวพบอาวุธปืนของกลาง เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ

เกิดจากความหึงหวงนะครับโดยนายอำนาจแทร่ตั้งอายุห้าสิบสามปี

ก็ยอมรับว่าเหตุที่ยิงแฟนสาวนั้น

เกิดจากความโกรธแค้นที่มีปากเสียงกันหลายครั้ง
และที่สำคัญคือเขาถูกฝ่ายหญิงบอกเลิกนะฮะ
ทั้งที่ตัวเขาเองเขาบอกว่าเขาช่วยเหลือดูแลฝ่ายหญิง
อย่างดีมานานกว่าเจ็ดปีแล้วนะครับ
ค่ะ คบมาแล้วกี่ปีเนี่ยคบกันมาแล้วกี่ปี
ปีรู้จักเขามาเจ็ดปีปีห้าเจ็ด
ตอนเช้าเหตุการณ์เป็นยังไงถึงมายิงเขาอย่างเงี้ย
ก็คือผมมาหาเขา แต่ผมผมเข้าบ้านเขาไม่ได้หรอก
แค่อยากจะมาเจอเขาว่าเอ้ย ตั้งแต่ตั้งแต่เธอทิ้งพี่ไป
เธอยังไม่คุยอะไรกับพี่สักคำเลยนะว่า เออ

ถึงขั้นมีแบบไป ไปลงบันทึกประจำวันไว้ว่าอย่าให้ผมไปยุ่ง นะฮะ
ก็เป็นความขัดแย้งกันระหว่างเขากับแฟนนะฮะ
นี่คบกันมาเจ็ดปีถามว่าพ่อแม่ของฝ่ายหญิงรู้ไหม

แต่ทีนี้พ่อนะฮะพ่อของฝ่ายหญิงหรือผู้ตาย

แล้วก็บอกว่าลูกสาวกำลังเป็นเด็กมีอนาคตนะคุณนะ
เพราะว่ากำลังเรียนอยู่ชั้นปีหนึ่งมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง

ส่งลูกสาวขึ้นรถเมย์ไปเรียนที่อู่สแหมดำ
ไม่เคยรู้เลยว่าลูกสาวมีแฟน
และคบหากับผู้ชายคนนี้ซึ่งอายุแตกต่างกัน

แล้วคุณดูลูกสาวอายุแค่เท่าไหร่เอง
ปีเอง๒๒ปีเองนะครับ

หากคนยิงจะบอกว่าพ่อแม่กีดกันนะครับ
เพราะที่ผ่านมาไม่เคยรู้เลยว่าทั้งสองคบหาเป็นแฟนกัน
เก้าเองเพราะว่าเกิดปีสี่ห้าเมื่อกี้นะฮะ
ห่างกับผู้ชายคนนี้นะครับผู้ชายคนนี้อายุตั้งห้าสิบสามปีนะครับ
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานได้เข้าเก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
เพื่อนำตรวจพิสูจน์ยืนยันกับหลักฐาน
แล้วก็ไปยืนยันกับหลักฐานอาวุธปืนที่ตรวจยึดได้จากตัวผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ
ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาไปสนท่าข้ามเพื่อสอบสวนปากคำ
แล้วก็ต้องดำเนินคดีแล้วครับข้อหานักแล้วครับ
ฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนนะฮะ
นี่เป็นคดีใหญ่ประจำวันเลย
เกิดขึ้นในวันพระวันวิสาขบูชานะครับ